พูดถึงบ้านเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้
มีแรงงานไทยที่อิสราเอลลงทะเบียนอยากจะเดินทางกลับประเทศเนี่ย แปดพัน กว่าคน
เดินทางกลับถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วประมาณ สองพัน กว่าคนนะคะ
ซึ่งแน่นอนว่ารวมไปถึงแปดร่างผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นแปดร่างแรกที่เดินกลับมาถึงประเทศเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยด้วย
วันนี้ที่ขอนแก่นนะคะมีพิธีชาปนกิจสำหรับร่างของ
นายพิชิตนาจันทร์แล้วก็นายพงเทพกุศรำนะคะ
แรงงานไทยที่เสียชีวิตจากสงครามอิสราเอลฮามาสค่ะ
ที่วัดหัวหินบ้านโคกสูงในอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
พ่อลำเภยกุศรำนะคะพ่อของนายพงเทพ
แรงงานไทยที่เสียชีวิตจากสงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ย

ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านร่วมพิธีจูงศพ

ที่เป็นเตาเผาแบบเชิงตะกอนทางทิศใต้ของวัดแล้ว
นายลำเภยค่ะนำดอกไม้จันทร์มาวาง
แสดงความอาลัยให้กับศพของนายพิชิตนาจันทร์

คนบ้านเดียวกันอะบ้านอยู่ห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรเองอะค่ะ ครับ

หลังจากที่วางดอกไม้จันทร์ที่โลงของนายพิชิตแล้วเนี่ย
ก็มาวางที่ศพของนายพงเทพลูกชายคนเล็กนะคะ
พอวางดอกไม้จันทร์เสร็จพ่อนี่น้ำตาอาบหน้าเลยค่ะ
ญาติญาติต้องช่วยกันประคองออกมานะคะ
บรรยากาศก็ถือว่าโศกเศร้าจริง
ครอบครัวญาติพี่น้องและชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมพิธีค่ะ
หมวยนะคะทำใจไม่ได้เลย
อยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจแล้วก็อยู่ที่สาราวัดใกล้กับเมนนะคะ
นายลำเภยและนางหมวยก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แพทย์
เดินทางมาดูแลทั้งสองคนตลอดช่วงพิธีสวดอภิษฐรรมศพลูกชายค่ะ
ส่วนที่บริเวณป่าช้าบ้านโนนเชือก
ตำบลส้มป่อยอำเภอจตุรัส
ที่จังหวัดชายภูมินะคะนี่ก็อีกร่างหนึ่งค่ะ
พิธีชาปนกิจนายอนันต์เพชรกล้าแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากสงครามอิสราเอลฮามาส
เช่นเดียวกันนะคะ นางอ้อยใจภรรยาของนายอนันต์ค่ะ
ก็แสดงความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรคติยาราชนารีนะคะ
ที่ได้พระราชทานพวงหลีดแล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงาน
ที่ให้การช่วยเหลือจนสามารถนำร่างสามีกลับไทยได้ค่ะ

เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในการประชุมศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินความไม่สงบในอิสราเอล

ช่วงหนึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าได้รับรายงานเรื่องในจ้างเลื่อนจ่ายค่าจ้างให้แรงงานไทย
เป็นวันที่สิบพฤศจิกายนซึ่งปกติจะจ่ายสามสิบเอ็ดตุลาคม
จากการตรวจสอบเนี่ยแรงงานไทยที่ถูกยื้อจ่ายค่าจ้างนั้นยังไม่ทราบตัวเลขนะคะ
แต่ทราบข้อมูลตรงกันว่านายจ้างขอยื้อจ่ายค่าจ้างไปก่อนจนถึงสิบพฤศจิกายน
ตอนนี้มีการประสานไปพูดคุยกับบริษัทในหน้าทั้ง สิบสอง แห่ง
แล้วขอให้คนไทยรีบกลับมาในจังหวะที่ยังกลับได้
เพราะในอีก สองสาม วันนี้ได้ยินว่าอิสราเอลจะมีปฏิบัติการภาคพื้นดินบางอย่างด้วยนะคะ เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ การที่มีคนเปลี่ยนใจไม่กลับมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเหตุผลหลักก็คือว่าทางนายจ้างที่อิสราเอลเนี่ย ดึงเรื่องการจ่ายเงินไปวันที่สิบพฤศจิกายน แล้วก็มีการ
ค่าจ้างออกไปเพื่อที่จะให้เป็นแรงจูงใจให้แรงงานไทยอยู่ต่อ แต่ว่าทางเราประชุมกันแล้วนะครับ ทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงฝ่ายการทหารฝ่ายการต่างประเทศ เรายืนยันนะครับว่าถึงแม้ว่าข่าวเรื่องการถล่มจะ
แต่ว่าจริงๆแล้วความเข้มของสงครามไม่ได้ลดลงไปเลย แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นและอาจจะขยายวงไป อีกบางประเทศใกล้ๆเคียงด้วย ส่วนแรงงานที่กลับมาจากอิสราเอลเนี่ยทราบว่าเป็นแรงงานภาคการเกษตรที่มีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ

จูงใจให้แรงงานอยากเดินทางกลับประเทศไทยมากขึ้นด้วยค่ะ